มาดูเรื่องของสุขภาพเรื่องใหญ่เรื่องใกล้ตัวกันหน่อยนะคะ
โรคเนื้อเน่าหนังเน่าหรือว่าโรคแบคทีเรียกินเนื้อคน
ตอนนี้สถานการณ์ที่จังหวัดน่านค่อนข้างน่าจะกังวลแล้วก็น่าเป็นห่วง
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคนอาการโคม่าสองคน
ค่ะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยแล้วก็ทำความรู้จักโรคนี้
วิธีการรักษาป้องกันแล้วใครบ้างที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ
เปิดเผยนะคะว่าล่าสุดเนี่ยมีผู้ป่วยอาการโคม่าถูกส่งต่อมารักษา
ที่โรงพยาบาลเนี่ยคือส่งมาจากโรงพยาบาลสันติศุขชื่อว่านาย
สมพยังอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ส่วนสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยที่โรงพยาบาลน่านมีผู้ป่วยแล้ว
หลายคนค่ะสักประมาณ๒๖รายเสียชีวิต๑ราย
เนื่องจากว่ามีอาการติดเชื้อแผลเน่าลุกลามที่เท้า
แล้วก็มีอาการแทรกซ้อนติดเชื้อในกระแสเลือดความดันต่ำ
มีผู้ป่วยอาการโคม่าอาการหนักสองรายถูกย้ายเข้ารักษาที่ห้องไอซียู
แพทย์พยาบาลเองก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ทีนี้คุณหมอย้ำเตือนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมฟังดีนะ
โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาคนจับปลาในหนองน้ำ
ท่านสังเกตตัวเองนะคะถ้าท่านมีแผลตามร่างกาย
ท่านลงไปในโครนแล้วเนี่ยท่านรีบขึ้นมาเลยนะ
รีบขึ้นมาจากโครนแล้วรีบล้างแผลด้วยน้ำสะอาดให้สะอาดทันที
หากมีอาการคันผื่นแดงรีบไปพบแพทย์รักษาอาการทันที

จากวันนี้มีผู้ป่วยทั้งหมด ยี่สิบหก รายนะครับ
แล้วก็จากมาที่อยู่ ไอ ซี ยู เนี่ยสองราย
ซึ่งก็จากการถามที่ไอซียู
จริงเดือนนี้เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งราย

ก็เท่ากับสามรายนะครับซึ่งก็เข้าไป

หรือว่าอาจจะโดนบาดไม้ตำต่าง
ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เชื้อมีการ
เพาะเชื้ออยู่ด้านในแล้วอาจจะลุกลาม
กลายเป็นโรคเนื้อเน่าหรือหนังเน่าได้

มาทำความรู้จักกับโรคนี้กันหน่อยนะคะ
โรคเนื้อเน่าดังเน่าหรือว่าโรคแบคทีเรียกินเนื้อคน
คุณหมอบอกว่าโรคนี้เป็นโรคติดเชื้อ
จากผิวหนังลุกลามเข้าสู่กล้ามเนื้อ

แล้วก็มีหนองลามเข้าไปถึงกล้ามเนื้อใต้ผิวหนัง
ซึ่งบางรายต้องผ่าตัดหรือว่ากรีดเนื้อ
เพื่อเปิดแผลเพื่อล้างเอาน้องออกมา
แล้วล้างเอาเนื้อที่ตายออก
แต่หากลุกลามบานปลายเข้าไปในกระแสเลือด

หรือบางคนอาจจะต้องตัดขาทิ้งได้
ทีนี้วิธีการรักษาถ้าเกิดว่าเป็นแล้วจะรักษายังไง

จำเป็นที่ต้องตัดเนื้อตายทั้งหมดออกให้หมด
และใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อฆ่าเชื้อ
ซึ่งถ้าเชื้อยังไม่ลุกลามเข้ากระแสเลือดเนี่ย
ผลลัพธ์ของการรักษาจะค่อนข้างดี
ส่วนกลุ่มเสี่ยงนอกจากชาวไร่ชาวนา
แล้วก็คนที่หาเช้ากินค่ำในหนองน้ำเนี่ยนะคะ
คนที่ไม่ได้ลงนาเนี่ยก็อาจจะติดเชื้อดังกล่าวได้
จากการเก่าหรือมีบาดแผลถลอกเล็กน้อย
ที่อยู่บริเวณผิวหนังอาจจะเข้าไปในแผลแล้วเกิดการติดเชื้อ
ถ้าใครมีผิวหนังบวงแดงอย่างรวดเร็ว
แล้วมีตุ่มผู้พองที่ผิวหนังท่านสำรวจร่างกายของท่านนะคะ
ให้รีบเลยรีบมาตรวจรักษาก่อน
ที่จะลุกลามบานปลายถึงขั้นเสียชีวิตได้
นี่คือโรคเนื้อเน่าหนังเน่าค่ะ